นี้ซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้น สิบสาม ปีที่แล้ว

กับคดีเก้าแก่นำพันธมิตรชุมนุมดาวกระจาย
ขับไล่รัฐบาลนายสมัครสุนทรเวศ

ทางศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาสารดีกา

เพื่อประชาธิปไตยชุมนุมดาวกระจายเมื่อปีห้าหนึ่ง

ซึ่งตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ตามที่พนักงานอายการฝ่ายคดีอาญาห้าเป็นโจทย์
ฟ้องอดีตแก่นำพันธมิตรเก้าคน

รวมถึงนายชัยวุฒิสินสุวงศ์
และนายอมรอมรรัตนานนท์หรือว่ารัชยุทธ์ศิระโยธินภักดี
รวมถึงอีกคนหนึ่งก็คือนายเทิดภูมิใจดี
ความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา

เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
โดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้าย
เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่ประชาชน
รวมถึงยังร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคน
ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
โดยเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่สั่งการ
โดยผู้กระทำคนหนึ่งคนใดมีอาวุธ
และเมื่อเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกแต่ไม่เลิก
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก มาตรา สองร้อยสิบห้า และก็มาตรา สอง
โดยคดีนี้มันมีความคืบหน้ามาเรื่อยนะคุณนะ

คดีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สารอาญาได้ยกฟ้อง
พลตรีจำลองศรีเมืองแล้วก็นายสุยสัยกตาศิลา
ส่วนนายชัยวัดนายอมรและนายเทิดภูมินั้น
มีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบ
แต่สารให้รอการกำหนดโทษไว้สองปี
แต่ต่อมาสารอุทธรณ์ให้ยกฟ้องทั้งสามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะทางอายการโจทย์ได้ยื่นดีกาอีกนะครับ
เพื่อขอให้สารดีกาพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งเก้าคน
ซึ่งสารก็ได้นัดอ่านคำพิพากษาในวันนี้แหละครับ
โดยหากสารพิพากษาจำคุกจะถูกควบคุมตัว
ยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปนะครับ
เรื่องนี้นะฮะนายชัยวัดสินสุวงศ์บอกว่า
ไม่ได้มีความกังวลใดเพราะอายุขนาดนี้แล้ว
หากสารยกฟ้องก็กลับบ้าน
ถ้าลงโทษไม่รอลงอาญาก็เข้าคุกเท่านั้นเองนะครับ
แต่ทีนี้ล่าสุดออกมาแล้วนะฮะ
เพราะว่าศาลได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยสารได้พิจารณาไว้แบบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ
โดยสารได้พิจารณานะครับในการที่จะ

เดี๋ยวอัปเดตในช่วงเบรกสุดท้ายนะฮะ

ข้อมูลจริงทางทีมส่งอัปเดตมาให้แล้ว